พาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมดีๆจิตอาสาการร่วมทำความดีอย่างต่อเนื่อง

เจ้าของร้านโจ๊กน้ำฝนกลางเมืองขอนแก่น
โจ๊กฟรี หนึ่งพันห้าร้อย ถ้วยค่ะ
จ่ายให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่
เก้า ร้านโจ๊กน้ำฝนถนนหน้าเมืองในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ประชาชนจำนวนมากนะคะต่างไปต่อแถว
เพื่อรอรับโจ๊กก๋วยจั๊บต้มเส้น
มีนายปริณฑรมาสธรรมธาดาเจ้าของร้าน
พร้อมเพื่อนและญาติช่วยกันตักใส่ถุงและตักใส่ถ้วย
เพื่อแจกให้กับประชาชนที่สวมชุดดำต่อคิวรอรับ
บางคนก็ขอไปรับประทานที่บ้าน สองถึงสาม ถุงนะคะ
บางคนก็ขอรับประทานที่ร้านคนละ หนึ่งถึงสอง ถ้วย
นายปริณฑรบอกว่าตัวเองขายก๋วยจับต้มเส้นมาม่า
มาไม่น้อยกว่า สิบ ปีแล้วค่ะ ราคา สี่สิบถึงหกสิบ บาท
มีประชาชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่นและนักท่องเที่ยว
ที่เข้าไปเที่ยวที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะ
ก็แวะรับประทานกันอย่างต่อเนื่องขายหมดทุกวัน
เมื่อวานนี้เปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รับประทานฟรี
เตรียมไว้ไม่น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ถ้วย
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
เราอยากทดแทนคุณแผ่นดินนะคะเนาะเราเราเรารักท่านเรารักท่าน
เราเห็นว่า สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเราสามารถให้กับคนที่ในจังหวัดเราเนี่ย
ได้ลองมาทานได้ แล้วเราก็เลยอยากทำเพราะว่าจริงๆเราไปที่กรุงเทพมาแล้วนะ
เราไปกราบที่สนามหลวงแล้วเราเห็นที่สนามหลวงเขาทำโรงทานกันเยอะมากค่ะ
เราเลยกลับเราเลยมีความคิดว่าเราอยู่ขอนแก่นทำไมเราจะทำไม่ได้
ก็เลยทำทำแต่จริงเขาก็จะทำกันที่ สารกลางกันเยอะเนาะ

เราเลยทำที่ร้านเพื่ออยากให้ลูกค้าได้นั่งกินด้วยได้อะไรด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ประชาชนที่ไปต่อแถวต่างรู้สึกดีใจนะคะ
ทางร้านได้นำโจ๊กก๋วยจั๊บต้มเส้นแจกให้กับประชาชนได้รับประทาน
ซึ่งช่วยให้ได้รับประทานอาหารอร่อยโดยไม่ต้องซื้อเป็นการคืนกำไรให้กับประชาชน
ซึ่งที่ผ่านมาพบว่าทางร้านยังได้ให้โจ๊กก๋วยจั๊บและต้มเส้นให้กับผู้ยากไร้ที่ไปขอรับประทานด้วยค่ะ